สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่
สดใหม่ ให้เยอะนะฮะ
เอาละครับวันนี้ก็มีดอกไม้นะครับ
ที่จะมอบให้กับพี่เหมียวเนื่องจากที่พี่เหมียวได้รางวัลนะฮะ
บันเทิงเทิดธรรมนะครับ
อันนี้จากทางโพลิพลัสนะครับแล้วก็ทางไทยรัฐ

ผมขอให้พี่เมียว เก่งๆแบบนี้ตลอดไป พอเถอะ
แล้วก็แน่นอนนะฮะว่าดอกไม้อันนี้มีความหมาย

ยังอยู่ยังอยู่ อันนั้นชื่อร้าน

ตลอดไป เห็นไหมเมื่อกี้ให้รถเมย์มอบ
ดีแล้ว โถโถโถดูสิ เขาอุตส่าห์เด็กตาอุโสลองลง

จำได้นี่แหละพี่จริงเพราะมันต้องระลึกถึง
เดี๋ยวจะฝากทางทีมงาน

นะเห็นไหม ตอนแรกว่าพี่เหมียวใส่ชุดสีแดง บ้าบอ เบลล่าเหรอ ฉันฉันยืนคู่กับ

ทำคุณประโยชน์ให้ผู้อื่น

ได้ ได้ ได้เอาเรือยางอย่างเดียวเหรอ เรือยางเลยคุณถนัดเลยเรือยางยาง อุ้ยตายแล้ว พูดแล้วนะ ไปดูใน อินสตาแกรม ของพี่เหมียวได้นะคะพี่เหมียวก็มีแบบว่านำเสนอเรื่องราวดีๆใครอยากจะช่วยเหลือสังคมกับพี่หนูเหมียวทำได้ ปวันรัตน์อะไรนะพี่ปวันรัตน์ เออพี่เหมียวเขียนไว้อย่าง นี้ เนี่ย เหมียวปวันรัตน์ เหมียวปวันรัตน์ ครับ เอาไปเรื่องแรกข่าวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของภรรยาท่านหนึ่งเป็นห่วงสา
กลุ่มม็อทำมาดูหมอทำบอกเลยว่าหัวเธอเนี่ยถูกชาวเมืองรับแรงเนี่ยเรียกตัวเข้าไปพาตัวไปตอนนี้ยังกลับออกมาไม่ได้แล้วก็ยังไม่เจอยังไม่เจอไปดูเรื่องนี้นะฮะจากรีนิชาวโซเชียลนะครับจังหวัดอำนาจริย์นะฮะเขาต่างพากันแชร์ข้อความประกาศตามหาตัวคนหายชื่อว่านายระบินอายุสี่สิบเ
บ้านปลาค้าวหมู่สองตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญหายตัวไปอย่างปริศนานะฮะบริเวณลำห้วยไห ทิ้งไว้เหลือแต่เพียงรถจักรยานยนต์

เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบแปด มิถุนายนปี หกสอง ที่ผ่านมา
นี่คือเมียเขานะฮะ ก็ไม่กี่วันนี้เอง
ความคืบหน้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับรายงานบอกว่า

ที่นายระพินนั้นหายตัวไปอย่างปริศนา

ชาวบ้านจึงพากันไปเชิญหมอธรรมนะฮะ
ซึ่งเป็นวิธีที่ชาวบ้านพากันเชื่อถือ
กันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณบอกว่าให้หมอธรรมนั้น
มาทำพิธีในจุดที่นายระพินนั้นหายตัวไปหน่อย

หลังจากนั้นก็บอกกับภรรยากับลูกสาว
แล้วก็ญาติของผู้สูญหายนะครับบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยระพินเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ดีนะ
แต่ได้หายไปกับพวกคนเมืองลับแหล่
เนื่องจากในช่วงเวลาตอนที่นายระพินเนี่ย
จะมาติดตั้งเครื่องสูบน้ำเข้านาเนี่ยนะฮะ
ปรากฏช่วงนั้นเนี่ยประตูเมืองรับแลเนี่ยมันเปิด
ชาวเมืองรับแลเนี่ยนะฮะกำลังทำพิธีกันอยู่
นายละพินเนี่ยดันไปพูดจาไม่ให้เกียรติ

เขาเลยพาตัวระพินเนี่ยไปด้วย
แล้วก็เลยให้ทางครอบครัวนะฮะของทางนายละพินนั้นทำพิธีขอขมาจุดธูปจุดเทียนนำข้าวปลาอาหารมาเส้น
ไหว้ขอเข้ามาเจ้าปู่เจ้าที่ให้ช่วยเปิดทางให้ผู้สูญหายกลับมาอย่างปลอดภัยนะฮะนี่ก็ไหว้กันใหญ่น้ำดงน้ำแดง
สุดฤทธิ์เต็มเหนียวนี่นะฮะ
ทางด้านนางสมภารนะฮะอายุสี่สิบสองปี
เป็นภรรยาของผู้สูญหายเปิดเผยนะครับว่า
คืนก่อนที่สามีเนี่ยนะฮะจะหายตัวไปอย่างปริศนาเนี่ย
ตนเองบอกสามีที่เป็นอปพรเนี่ยนะครับ
ขับรถกู้ชีพไปกับทางอบตประคล้าว
บอกขอให้หยุดงานสักหนึ่งวันได้ไหม
เพื่อที่ให้สามีนั้นนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้ง
จนกระทั่งประมาณตีสี่ฮะสามีของตนก็ตื่นขึ้นมา
แล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำไปเตรียม
แล้วก็ขับรถนะฮะไปที่ทุ่งนา

ตนเองเนี่ยตามออกไปที่ทุ่งนาจะไปดูนะครับปรากฏว่า
ไม่เจอผัว ไปเจอแต่เครื่องสูบน้ำวางอยู่ข้าง
ข้างตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเถียงนานะฮะ
แต่ว่าสามีนั้นหายไปแล้วนะฮะ
ตนจึงออกเดินตามหาบริเวณรอบ
ก็ไปเจอชาวบ้านที่มาตกปลาแถวนั้นนะฮะ
เขาก็ไปตอบถามปรากฏชาวบ้านก็บอกว่าไม่เห็น
แต่เหมือนได้ยินเสียงคนเนี่ยพูดคุยกัน
เหมือนมีเสียงทะเลาะกันจับใจความได้ไม่สักเท่าไหร่
แต่ได้ยินชัดเลยคือคำว่าไม่ไป

จากนั้นครับเมียก็โทรศัพท์ไปหาที่บ้านพ่อแม่ของสามี
เผื่อว่าสามีน่าจะกลับไปบ้านพ่อแม่นะฮะ
แต่ว่าพ่อแม่สามีก็บอกว่าเขาไม่ได้มาที่นั่นนะ
หลังจากนั้นครับภรรยาบอกเลยว่าตัวเองนั้นเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
ก็เลยไปบอกบรรดายาดนะฮะให้พากันช่วยออกตามหา
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่พบสามีนะครับ
ขณะที่นางเสริมฮะนางเสริมอีกคนอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวปะคล้าวเนี่ยก็เปิดเผยนะฮะว่า
ตนเองเชื่อว่าผู้สูญหายคือนายระพินเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
แต่ที่หาไม่เจอเนี่ยเป็นเพราะผีมันบังตา
เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง

ในครั้งนั้นเนี่ยมีคนเนี่ยนะฮะหายตัวไปเจ็ดวันเจ็ดคืน
หาตัวกันไม่เจอสุดท้ายแล้วปรากฏว่า
พอครบเจ็ดวันโผล่ออกมาแล้วเขาก็บอกว่า
เขาเนี่ยเห็นหมดเลยนะใครมาหาเขาบ้างเขา รู้หมด อ้าว

ที่คนหาแต่เขาไม่สามารถที่จะไปเรียกได้
คือไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะก็คือจุดเดียวเนี่ยนะ
คือลำห้วยหายเนี่ยแหละครับ
จุดเดียวกับที่ จุดเดียวกับที่นายละพินเนี่ยหายไป
หลังจากนั้นนะฮะคนที่สูญหายเมื่อหลายสิบปีก่อน
บวชไม่ศึก บวชไม่ศึกแล้วก็มรณภาพไปเลยนะครับ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะฮะ
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบตัวในระพินนะครับ
มีเพียงได้ยิน ได้ยินได้ฟังจากคนชาวบ้านเขาบอกว่า
เห็นว่ามีคนเนี่ยเดินมาตามลำห้วย นะเป็นผู้ชายเดินมาตามลำห้วย
แต่ก็ยังไม่มีใครไปพิสูจน์ได้ว่าไอ้คนนั้นมันคือระพินหรือเปล่า
เหมือนเรื่องนี้เหมือนเราเคยได้ยินกันมาอยู่เรื่อยกับเมืองลับแล

เป็นคนพาไปค่ะบอกว่าจะพาเดินไปเรื่อย
โดยที่ระหว่างทางเดินไปไม่รู้ว่าจะเป็นเวลานานแค่ไหน เออเออ
เพราะตอนนี้คือคุณตัวคุณภรรยาอยู่กับสามี

แต่ว่าคนอื่นมองไม่เห็นเขา ใช่ เห็นทุกคน เขาก็อยู่เขาบอกเขาเห็นทุกคนไหม เหมือนกันเลยคุณหนุ่ม
แล้วปิ่นก็เห็นทุกคนเหรอจริงเหรอ พูดเดียวกันเลย คือแต่ตอนนี้คือเขาเหมือนพูดได้นิดๆหน่อยๆอยู่ยังแบบ
แต่สามวัน สามวันไม่ สามวันไม่มีใครเห็นเขาจุดนั้นเลยเพราะ เบอร์เบอร์เบอร์
วันที่สามเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปดไงเนี่ยเพิ่ง
กลับมาวันนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม คนก็ตามแต่เช้าเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเขาก็ออกตามหา นี่
ทั้งวันทั้งคืน ที่มันก็โล่งขนาดนั้นไปหลบตรงไหนได้ ระพินไพรวัน ไม่เห็นใช่ไหม ถ้าถ้าพูดแบบ
หมายถึงความเชื่อก็เหมือนกับตรงนี้เป็นเป็นประตูของเมืองลับ

อยู่ที่อุตรดิตถ์ ใช่ไหมที่เราเรียกกันเมืองลับแลแต่ว่า ค่ะ
แสดงว่าเหมือนกับเป็นมิติซ้อนกัน

เหมือนแพร่เมืองผีก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนเมืองบิวด้า กับอุตรดิตถ์อยู่ห่างกันนะเธอ

ว่าจะมีอะไรซ้อนอยู่มีพลังงานพิเศษซ้อนอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เราชอบ เราชอบ ไทยมัน เดี๋ยวเราจะอ่าน ค่ะ โอ้เลิศคุณแม่

ไปหาพี่จะลงไปรับแลใช่ไหม

ซึ่งพี่เหมียวไม่ได้หายไปไหนคืออยู่ที่เดิมแหละ

สีเข้ากับต้นไม้หาไม่เจอ

อีกหนึ่งข่าวค่ะจากกรณีที่โลกออนไลน์
ปรากฏภาพของหนอนที่ยั้วเยี้ยอยู่ในเนื้อไก่
พร้อมภาพแล้วก็มีการระบุพิกัดร้านแบบชัดเจนมากทีเดียว
นะคะโดยนายธีรวัตรชมพูวง
คนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กดังกล่าวเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ มิถุนาที่ผ่านมา
ตัวเองไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนครพิง

ระหว่างรอตรวจร่างกายอยู่ในช่วงบ่ายตัวเองก็รู้สึกว่าหิวมาก
ก็เลยออกไปเลือกซื้อข้าวเหนียวหนึ่งห่อไก่ทอดหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ไส้อั่วหนึ่งชิ้น ฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นร้านข้างทางอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลนี่แหละ
จากนั้นก็เอาไปนั่งรับประทานในสาราข้างทาง
แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นพบความผิดปกติของไก่ทอดชิ้นที่ซื้อมา
มันมีกลิ่นเหม็นแล้วก็เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ด้านใน
ตัวเองก็เลยฉีกดูปรากฏว่าด้านในเนี่ยพบหนอนตัวเล็ก
สีขาวแบบที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้ไตยั้วเยี้ยหน้าขยะแขยงทีเดียว
ก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้
เขาบอกว่าผมก็กลับไปที่ร้านที่ซื้อมา
พร้อมกับวางไก่ชิ้นนั้นแล้วก็บอกเจ้าของร้าน
แต่ว่าเจ้าของร้านทำนิ่งเฉยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีแม้กระทั่งความรับผิดชอบและคำขอโทษ
ซึ่งนายธีรวัตรก็บอกว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนา
จะทำลายชื่อเสียงหรือว่าการทำมาหากิน

เพียงแต่ว่าเขาต้องการจะเตือนภัย
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนทั่วไป
แล้วก็ให้ทางร้านปรับปรุงแก้ไข
มาตรฐานความสะอาดแล้วก็สุขอนามัยของร้านให้มันดีขึ้น
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ร้านที่นายธีรวัตรเขาอ้างถึง

ลุงเจ้าของร้านเขาว่ายังไง

ไก่ที่ร้านนั้นขายหมดทุกวัน
แถมยังทอดวันต่อวันด้วย

ตนเองเนี่ยยังจำหน้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ

แต่คนนี้ทำไมเขาถึงจำหน้าไม่ได้

จะเจอของไม่ดีแล้วก็เอากลับมาคืนแบบนี้
เจ้าของร้านเองเขาก็ไม่ได้สนใจก็

ใช่คือเขารู้สึกว่าเอามาใส่ร้านเขาหรือเปล่า

ปกติคุณลุงบอกว่าเขาก็ลดแลกแจกแถม
ให้ลูกค้าอยู่แบบแทบจะทุกคนที่มา

ไม่รู้เลยอะเขาก็บอกเขาก็ไม่เข้าใจ

คือพอมันเป็นไก่ทอดใช่ป่ะ มันก็น่าจะตายแล้วไง มันน่าจะตายแล้ว

มันจะมาอยู่อย่างนี้ได้ไงวะ แล้วมันขยับด้วยใช่ไหมรถเมย์

อยากจะให้ผู้เสียหายเข้ามาคุยกันดีกว่า
แล้วก็ถามกันตรงว่าตกลงซื้อมาจากที่นี่จริงหรือเปล่า

คือเขารู้สึกอย่างนั้นเพราะคุณลุงเขาก็มั่นใจในร้านของเขา
ส่วนทางผู้เสียหายเองก็บอกว่ามันมีหนอนอะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูกันต่อไป ก็กินไก่ดิบไปเลย

ไม่ใช่ตัดปัญหาแล้วค่ะน่าจะเพิ่ม

คุณค่ะเรื่องนี้นะคะเกิดเรื่องทำร้ายร่างกายกัน

โอ้โห ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเน็ตซึ่งเป็นนามสมมุตินะคะ
อายุสิบแปดเองเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดสมุทรปราการที่อำเภอพระประแดงนะคะ
ถูกหัวโจกท้องถิ่นทำร้ายร่างกายถึงสอง
เนื่องจากไม่พอใจที่ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
เป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าแล้วก็ไม่เรียกตัวเองว่าพี่

ทางผู้ปกครองทางครอบครัวก็ไปเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้ว

ก็ได้นำภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ
มาเป็นหลักฐานให้ตำรวจ
เพื่อเขาแจ้งความและดำเนินคดีกับนายตะโพธา
ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายถึงสองครั้ง
ขณะได้รับบาดเจ็บที่เปลือกตาขวา
แล้วก็ต้องเย็บทำแผลถึงสี่เข็ม

การสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่า

นายเน็ตก็ไปหาเพื่อนที่วัดแห่งหนึ่ง

เขาก็เลยจะไป ไปเอาสายชาร์จ

เธอไปขี่รถของเจ้าของ
ของอีกคนนึงคือในตะที่เขามาต่อยเนี่ยนะฮะ

พอในเน็ตกลับมาที่วัดพร้อมกับส่งคืนกุญแจรถให้

เพราะเข้าใจว่าในตะน่าจะไล่เลี่ยกัน
ทันใดนั้นก็เลยถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บที่เปลือกตาขวาดังกล่าว

ปรากฏว่าในตะตามในเน็ตไปถึงร้านสะดวกซื้อ

ก็จับภาพขึ้นที่หน้าร้าน

ทำให้นายเน็ตเขาหวาดกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าตอนนี้คนที่มาทำร้ายเขาเนี่ย

เจ้าตัวก็ได้สารภาพค่ะบอกว่า เขาไม่พอใจ
และยังยืมของเขาไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เอามาไก่เกลี่ยกันดีกว่านะคะ
เรื่องแบบนี้ให้เนต้าขอโทษฝ่ายที่รับบาดเจ็บ
แล้วก็ชดเชยค่าเสียหายให้เขาไปซะนะฮะสี่เข็มเนี่ย
แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เลยไม่ติดใจเอาความใด
ก่อนที่จะถูกแจ้งเข้าหาทำร้ายร่างกายนะครับ
คือถ้าไกลเกลี่ยซะจะได้ไม่ต้องถูกแจ้งข้อเก่าหา
แล้วเขาก็เลยปรับแล้วก็ปล่อยตัวไป

ยืมของไม่เรียกพี่ไม่มีสมาคารวะ

นะครับก็มีเรื่องดีมาบอกคุณผู้ชมด้วย
นี่นะฮะเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่

โดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาใช้กับลูกน้อย

ที่ใส่ใจเรื่องความเป็นออร์แกนิคนะครับ
โดยที่ไม่มีส่วนผสมของกลูเตน
แล้วก็ปราศจากสารเคมีนะครับ
ที่ทำให้น้องนั้นระคายเคืองผิวมาฝาก

ซึ่งล่าสุดค่ะทางดีนี่ได้จัดกิจกรรม
รวมตัวครอบครัวดีนี่ครั้งใหญ่ขึ้นนะคะ
ในงานดีนี่ออร์แกนิคเบบี้รันเวย์
ภายใต้แคมเปญพิสูจน์แล้วว่าดี

พรีเซนเตอร์แบรนด์ดีนี่เนี่ยบอกเลยว่า สอง ปีซ้อนแล้ว
นำทีมมาครอบครัวเซเลเบตี้ชื่อดังของไทย
พร้อมกับเผยความสำคัญในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์
สำหรับเด็กที่อ่อนโยนดีต่อสุขภาพ
รวมถึงเทคนิคในการเลี้ยงลูก
ให้เป็นเด็กน่ารักฉลาดสมวัยอีกด้วยนั่นเอง

สำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อไปใช้กับลูกน้อย
ก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
พร้อมกับติดตามกิจกรรมและเคล็ดลับดีๆในการดูแลลูกรัก
หรือสมัครสมาชิกดีนี่คลับเพื่อรับสิทธิประโยชน์

เขาบอกว่าถ้าไม่เป็นเด็กใช้ได้คือเอาไปซักชุดชั้นในได้ค่ะ

ทางนี้มีเอาไปซักชุดชั้นในของผู้หญิงได้ด้วย

เตรียมส่งไลน์มาเล่าให้เราฟังเลยว่าคุณเจออะไรแปลกสุด
ขึ้นไปนั่งในแท็กซี่หรือเวลาเรียกเนี่ยมีอะไรแปลก
หรือว่าไม่นึกเลยว่าจะ เจอใน แท็กซี่ อะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เอาละค่ะใครเคยขึ้นแท็กซี่โดยเฉพาะแท็กซี่ในกรุงเทพนะฮะ
ไม่นึกเลยว่ามันจะมีประสบการณ์ที่มากมายเกิดขึ้น

สมาชิกดิฉันขึ้นไปถึงแบบดิฉันเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครไป
เพราะว่าฝนตกไปทรงแก้ไปอะไรอย่างนี้จนกระทั่งคันที่หก
อะฉันแบบว่า พอเปิดปุ๊บคุณจะไปไหนฉันไปด้วย
คือจะไปตรงไหนก็ได้ขอออกไปจากตรงนี้ก่อน คือแบบ
แล้วเขาเราทำไงเขาก็ไป เขาจะกลัว
อันนี้เขากลัวพี่ บอกได้เลยแบบใกล้ๆแถวแถวราชประสงค์
แต่ไม่ใช่เป็นสแตนแท็กซี่ก็แบบว่าแล้ววิ่งมาหกคันนะหนุ่มหกคัน
พี่ก็เดินนะเดินตอนนั้นยังไม่มีรถไฟฟ้าฝนตกนานมากแล้ว

การที่คนกรุงเทพซื้อรถขับบางทีไม่ได้อยากจะมีรถขับหรอกนะ
หาที่จอดก็ยากภาระก็เยอะมันไม่มีใครรับขึ้นรถไฟฟ้าก็โดนถีบปิ้นออกมา
อืม บางทีเขามีเหตุผลแปลกๆเนอะ
แล้วแท็กซี่เนี่ยที่พันทิพย์เขาตั้งกระทู้ขึ้นมาว่า
คำปฏิเสธจากแท็กซี่ที่คุณเคยโดนคำไหนเจ็บปวดที่สุด
ปรากฏว่าคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันเยอะนะฮะ
คุณหนูนันเนี่ยเขาบอกว่าเราเคยค่ะไปนั่งปุ๊บ
บอกสถานที่เสร็จคนขับบอกว่าไม่ไปครับ
งั้นให้ห้าร้อยไปครับไป ปรากฏว่าเขาบอกไง

นันขอหน่อยขอเอาคืนหน่อยคุณแมวขำกิ้งบอกว่า
นั้นผมขาหักใส่เฝือกเดินสามขาไปโบกรถแท็กซี่
พอดีมีแท็กซี่มาส่งผู้โดยสารเขากำลังจ่ายเงิน
ผมก็ไปยืนรอข้างรถโบกส่งสัญญาณว่าจะไป

แต่ผู้โดยสารคนก่อนลงไปยังประตูยังไม่ปิดเลย

แล้วก็คุณความสุขแบ่งขายบอกว่า
พอขึ้นรถไปเปิดประตูรถกำลังจะอ้าปากบอกว่า
จะไปไหนแท็กซี่ว่าผมขับรถไม่เป็นน้องแล้วปึ้นไปเลย

ผมถอยออกมาปุ๊บมีสามสาวน่ารักแต่งตัวเซ็กซี่
บอกว่าไปฟิลเจอร์รังสิตไป
ฟิวเจอร์อุ๊ยแหมพระรามสามไม่ไปรังสิตไปได้
อีกคนนึงยังไม่ทันอ้าปากเหมือนกัน
เปิดปุ๊บเขาก็พูดไปส่งแก๊ส
เดี๋ยวพี่รอแป๊บยังไม่ได้บอกไม่ต้องรีบ เออแต่ส่วนใหญ่
ไปส่งแก๊สอะไรเล่าต้องบอกว่าไปส่งรถ
กลับไปเติมแก๊ส เธอ

ไปส่งรถไปเติมแก๊สแล้วส่งรถ

รถติดเดี๋ยวไปส่งรถไม่ทันรบกวนลงด้วยค่ะ

ชอบทิ้งลงกลางทางแท็กซี่บางที
มีเพื่อนฝรั่งพี่คนหนึ่งไปเที่ยว
ตอนดึกแล้วนางก็แบบพูดภาษาไทยไม่เก่ง
นางพักอยู่ที่บ้านพี่กับแฟนใช่ไหมกับสามีเนี่ย

เขาพาไปที่ไหนล่ะ แท็กซี่ไม่รู้จัก
พูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักมึงก็มาขับเอง

บ้านพี่เลยอะ เออ เอออันนี้ข่าว นี่แหละค่ะใครมีบ้างอะส่งมาอีกพี่ดู Netflix

ยังไม่มีแฟนเดี๋ยวพี่หนุ่มจะหาให้นะ

นี่มันเรื่องเก่าแล้วมันผ่านไว้แล้วอีหนุ่ม

ดอย่างนี้นะก็เขาเรียกบางแฉลดอะ
คุณตั๊กคุณตั๊กยังรู้นะครับ

คุณตั๊กเป็นช่างแต่งหน้าอยู่ที่นี่สวัสดีสวยมาก
นี่นะฮะ คุณตั๊กนี่เป็นส
นะฮะสสนะฮะ

แล้วก็เป็นแบบกันเองนี่รายการสด คืออะไรคะ ฮะ

มีหลายคนบอกเลือดไหลออกทวารตลอด

แท็กซี่บอกเขาว่าอย่าหลับนะ
งั้นผมจะพาคุณไปกลับไปบ้านผมผมรักคุณ

บางทีก็มีอะไรหลายอย่าง เออมีอีกอันนึงไม่ได้อ่านพี่บอก
อุ้มอุ้มแมวขึ้นไปแล้วแท็กซี่บอกไม่รับผมมีพระ

ตอนขึ้นเปิดประตูเข้าไปไม่เห็นว่ามีคนนั่งอยู่
แต่เปิดดันเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ข้างหน้า

แต่เรื่องผีกับแท็กซี่เป็นเรื่องคลาสสิก
หลังตีหนึ่งตีสองนี่เป็นช่วงยามไทม์เนี่ย

ตีสองอะใครจะเปิดขึ้นมาก็ไม่รู้ เวลาเจอหน้าหนูเป็นอะไรไม่รู้

น้องก็กลัวมากเลยอะ แล้วก็พยายาม แล้วขึ้นไหม

หนูสาวขนาดนี้ยังแนะนำผู้หญิงให้หนูอยู่

แถวนี้ถิ่นพี่พี่มีสาวนะ

ขอให้ดูดวงให้

เขาดูว่าเขาเป็นดูเป็นหมอดูเหรอถึงบอกให้ดูดวงให้
ไปทำนาที่บ้านผมเดี๋ยวก่อน เออเออเออ
ลกดีน่ารักนะก็เป็นเรื่องขำขันกับแท็กซี่กันไป
ที่จะมาปักหลักถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะ
ทำให้แฟนคลับหลายคนตื่นเต้น
อย่างบางคนขับรถผ่านแล้วเห็นเขากำลังมีการเคลื่อนย้ายรถ
ก็มีการถ่ายรูปอะไรกันออกมาเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงรถยนต์ซุปเปอร์คาร์สุดหรู
รถยนต์หุ้มเกราะที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
รวมแล้วเนี่ยนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ คัน เข้าไปประจำไว้ตามจุดที่คาดว่าจะใช้ถ่ายทำ
โดยคาดว่าจะใช้พื้นที่ถ่ายทำทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันนะคะ
มีจังหวัดกระบีจังหวัดสุราธานีสองจุดจังหวัดพังงาหนึ่งจุด
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยแปดจุดด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีทั้งชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็คอยกำกับดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดมากๆ
รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยพยาบาลก็เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินไว้ตลอดเวลาทีเดียว
ขณะที่ทีมงานบางส่วนก็กำลังเร่งประกอบรถยนต์ที่จะใช้ในในฉากเนี่ยนะคะ
โดยใช้พื้นที่โรงงานเก่าของเอกชนในตัวเมืองกระบี่
เพื่อที่จะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของทีมรปภ.
ที่เรียกว่าถูกจ้างเอามาไม่ให้ผู้เกี่ยวข้อง
คือตอนนี้บางทีพอคนรู้ คนก็อยากจะเข้าไปในพื้นที่

ก็คงยากอะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีกล้อง

ผู้ที่จะพยายามถ่ายภาพรถยนต์ที่ใช้เข้าฉาก
ออกมาโพสต์เผยแพร่ทางทางโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
ทีมงานขอร้องทุกคนเลยบอกว่าหยุดการเผยแพร่นะคะ
เนื่องจากว่าอาจจะไปละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์ ถูก
หากว่ามีส่วนใดที่ทางกองถ่ายจะเปิดเผยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็นคนแชร์ภาพออกมาเอง
ดังนั้นเราเนี่ยอยู่เฉยก่อนแป๊บนึงนะ
บางทีเราก็แบบว่ากระตกกระตากกันไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบผิดนะ

ยุคว่าแชร์โดยไม่ต้องชัวร์ไงแชร์ไว้ก่อน
ตรงนี้สวยนะทำไมทำไมคนไทยไม่เคยมีใครไปขอถ่ายหนังถ่ายละครที่นี่เลยอะ
จะไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฝรั่งมาเห็นมันต้องถ่าย
ผู้หญิงไทย เขาก็มองคนละแบบเขาจะบอกอย่างพี่ เขาก็จะมองคนละ

เลยก็ได้ พี่หนุ่ม ทำไมที่นั่งตรงกลางใครพอพอใคร

กับพวกจมูกโด่งนะ จอลายสวยๆเจอจมูกแบนตัวดำเนี่ย
มันตื่นเต้นเว้ยแกจริง
ไม่หรอกคือเขามีแบบว่าขอโทษนะคือแบบคือเมืองของเขาน่าจะแบบเจอแต่ผู้หญิงแบบ
ขาวใช่จริงนี่พูดจริงใช่แล้วคิดว่าเราเนี่ยอาบแดด
โถเจอแดดก็วิ่งยิ่งกว่าหมาตัวน้ำร้อนกลัวแดดมาก
เออเพราะแม่งร้อนเอ้ยเพราะมันร้อน

พวกเพื่อนฝรั่งแล้วมาถึงเจอแดดมันพลิกซ้ายพลิกขวาเหมือนน้ำจิ้ม

แล้วก็มาทาครีมแล้วก็ปิ้งไป

อบกันเขาชอบกัน เขาไม่ค่อยเจอแดดไง
เอาไปเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะฮะลุงไต้หวันแค้นเพื่อนบ้าน
ทำไมอะแอบย่องใส่อุจจาระ
แล้วก็ปัสสาวะในแท้งน้ำที่อพาร์ทเมนต์
นี่ดูดิฮะปีนขึ้นไปถือถุงนี่ถุงนั่นถุงนั่นขี้นะน่ะ
อันนี้ตั้งใจมากสูงขนาดนี้เนี่ยปีนขึ้นไปโอ้โหนี่มันเป็น
นี่มาอีกแล้วคุณลุงมาอีกแล้ว ถือถุงมาใบหนึ่ง ของ อพาร์ตเมนต์
ถุงในนั้นมีทั้งฉี่ทั้งอึของแกนะคุณผู้ชม
นี่คนจีนแกไปทิ้งในถังนะฮะ

คือไอ้เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเกิดเหตุที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งนะฮะ
ในนครไถจงนะฮะไถจงนะฮะทางตอนกลางของเกาะไต้หวัน
หลังจากที่บรรดาผู้เช่าพักอาศัยที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
เขาร้องเรียนนะครับว่าน้ำปลาปลาของอาคารนั้นมันมีกลิ่นแปลก
ก็เลยเกรงว่าระบบถังพักน้ำของอาคารเนี่ย

ต่อมาครับทางอพาร์ทเมนต์ก็เลยตัดสินใจ
ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มมาไว้ที่บนดาดฟ้าของอาคารนี้ด้วย
จึงทำให้ได้รับคำตอบถึงสาเหตุ
ที่น้ำของอาคารนี้มีกลิ่นแปลก

ในภาพเนี่ยนะฮะมันไปปรากฏ คุณลุงวัยหกสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เช่าพักอาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้
มักจะปีนขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า
หิ้วถุงพลาสติกติดมือไปด้วยแล้วก็หย่อนลงไป
ในถังพักน้ำของอาคารแห่งนี้
ทำให้เจ้าของอพาร์ทเมนต์แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ก่อนที่จะเชิญตัวของลุงคนดังกล่าวไปสอบสวน
สุดท้ายแล้วลุงจำนวนต่อหลักฐานนะฮะ
ภาพกล้องวงจรปิดมันฟ้องสุดท้ายแกเลยสารภาพครับว่า
ตัวแกเองนั้นจะปีนขึ้นไปชั้นดาดฟ้า
เพื่อก่อเหตุเช่นนี้เดือนละครั้งใส่ทั้งขี้ ทั้งฉี่
หรือบางครั้งแกก็โดดลงไปในแท้งน้ำ
ไปว่ายน้ำเล่นแช่น้ำอยู่ในนั้นทั้งอึทั้งฉี่อยู่ในนั้น

ทั้งนี้คือแกบอกว่าแกอยากจะระบายความแค้นซะหน่อย
กับเพื่อนบ้านที่เคยโทรแจ้งบริษัทคมนาคมว่า
ตัวแกเองเนี่ยเคยไปนำเอาอุปกรณ์สื่อสาร
ที่ตัวแกเองนั้นไปเหมือนกับเอาของเถื่อนเข้ามาแบบลับนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วพอมีเพื่อนบ้านไปแจ้ง
คนก็เลยมาลื้อถอนไอ้เจ้าอุปกรณ์สื่อสารนั้น ออกไปอ๋อ
อารมณ์ แบบจาน ดาวเทียม นะฮะทำให้ แกเนี่ยรู้สึกโกรธมาก
เพราะธรรมดาแกจะมีรายได้นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน
กับไอ้พวกจาวดันเทียมจานดาวเทียมพวกเนี้ย

แกก็เลยทำแบบนี้มาเป็นปีแล้ว
พี่สงสัยว่าแล้วแกไม่ต้องกินน้ำนาน

ก็แกก็โดดลงไปว่ายน้ำในอึในฉี่แก
แล้วแกพอลงมาแกก็ต้องไขก๊อกกินน้ำ

แต่คนอื่นก็ไปเปิดกินซะ

ในถังน้ำแท้งน้ำของคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์
ที่ไปเจอถุงอึอยู่ในนั้น

ในเมืองไทยไงพี่ไม่กี่ไม่กี่เดือนนี่เอง
ใช่ที่อ่านข่าว เออ
โอ้โหนั่นน่ะแล้วเขาไปกินกันแบบ

เพราะมันไม่ได้จะ แบบตกลง ไปโดยพละการตัวเอง ใช่ ใช่

ไม่กล้า ไม่เอาไม่เอา น้ำพลังงานพี่ยังกินได้เลย

บางวันอาจจะเป็นกลิ่นหมูทอดกระเทียม

อาจจะเป็นกลิ่นน้ำพริกเผา
หรือว่าไก่ทอดไก่ทอด

ถูก เออ
เรียกว่าเป็นประจำทุกปีนะคะที่นางเอกสาวยายาอุรัสยาก็จะกลับไปบ้านที่นอเวย์
ไม่ช่วงคริสต์มัสหรือว่าก็ช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะคะแล้วก็ครั้งนี้มีความพิเศษก็คือพาหวานใจอย่างคุณณเดชน์
กิมิยะแล้วก็คุณแม่แก้วเนี่ยเดินทางไปเที่ยวบ้านคุณยาย่าด้วย
ซึ่งแม่แก้วเองเนี่ยก็โพสต์ภาพความสุขมาให้แฟนได้ดูกันเรียกว่าพร้อมหน้า
พร้อมตาสองบ้านสองครอบครัวกันเลยอะนะคะ ทั้งคุณพ่อนะแม่ปลา
นี้เนี่ยก็เป็นณเดชน์ที่เป็นคนแบบเซลฟี่แล้วก็ถือกล้องเองด้วย
ความน่ารักของสองบ้านก็เรียกว่านัดกันแต่งตัวใส่ชุดในทีมสีฟ้าเหมือนกัน
ถ่ายภาพกรุ๊ปช็อตกันน่ารักเรียกว่าหลายรูปเลยทีเดียว
อย่างภาพที่แม่แก้วยายาแล้วก็พี่สาวมีกระโดดพร้อมกัน
หรือว่าจะเป็นภาพความหล่อของคุณณเดชน์
นี่เขาถ่ายรูปให้กันด้วยน่ารักมุ้งมิ้งมากเลย

แฟนคลับบอกว่าเห็นแล้วมันดีต่อใจมากยิ้มไม่หุบเลย
บอกเลยว่าเอฟซีทุกคนนั้นรอชมภาพความฟินต่อในวันถัดไปได้เลยนะคะ

ต้องอยู่ที่คุณแม่แก้วอะเพราะแม่แก้วจะโพสต์ลงตลอดดัง
แฟนคลับก็จะไปรอที่อินสตาแกรมของคุณยาย่าหรือไม่ก็ไปรอของคุณแม่แก้วแทนอะไรแบบ
คือเขามีโมเมนต์น่ารักคืออยู่ต่างช่อง

พอมาเจอกันยิ้มหวานใส่กล้อง
ก่อนหน้านี้ก็มีภาพคู่ทั้งคู่ที่เจอกันนะ
สาวแอนโพสต์ภาพนี้เป็นโพสต์ของแอนนะคะ

ไม่ต้องมีค่ายหรอก
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ในวงการเดียวกัน

ก่อนไม่มีเพราะตอนนี้วันนี้เวลาน้อย
ช่วงหน้านะฮะอัปเดตน้องแก้มบุ๋มแอดมิต

เอาละครับมาดูข่าวของคุณไอซ์พิษดาบ้างนะครับ

เลิกลากับหนุ่มเก่าไปได้ไม่ทันไร
ล่าสุดนะจริงๆก็เลิกกันไปสักพักใหญ่แล้วนะ
นานแล้วนะที่เขามีค่าคุณแม่
ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับคุณไอซ์นั้นหัวใจจะหวานฉ่ำขึ้นมาอีกแล้ว

เมื่อวันก่อนนะฮะเขาเพิ่งจะโพสต์ภาพจากกันดอกไม้
ช่อเบลเลอร์เทอร์นะฮะพร้อมกับแคปชั่นปริศนานะครับเป็นรูปหัวใจ
แล้วก็มีแฮชแท็กสิบหกเดือนหกปีสองพันสิบเก้า
ตอนแรกหลายคนก็สงสัยเป็นวันดีอะไรของคุณไอซ์เปล่า
แต่ที่แน่นะครับน่าจะเป็นวันสำคัญ
ชนิดว่าต้องจดลงปฏิทินเพื่อฉลองกันทุกปีแน่ๆนะฮะ
ล่าสุดโพสต์อีกแล้ว
เป็นภาพแจกันดอกกุหลาบเต็มห้องเหมือนจัดงานพฤกษาชาตินะฮะ

นี่ทั้งหมดนี้สำหรับคุณสุขสรรค์วันเกิดนะคะ
คือเขาเป็นคนได้รับ ใครทำให้เขา เขาทำให้ ใคร ไม่รู้เหมือนกัน แต่เนี่ยเขาบอกเลย
นี่สำหรับคุณสุขสรรค์วันเกิดนะคะ
ใช่ก็คือทั้งหมดนี้กับแสดงว่าพี่ไอซ์ให้ใคร

แล้วเป็นเจี๊ยบเจี๊ยบเรียบด่วนมาร้องไห้
เจี๊ยบ นี่เดี๋ยวให้ เจี๊ยบ
นี่เพิ่งจะใส่นี่เสื้อดู

เขาบอกว่าถ้าเกิดดวงไม่ค่อยจะดีสักไหร่
เขาบอกให้หาสิ่งอัปมงคลให้มาใส่ตัวหน่อย
คุณพี่ก็เลยใส่เสื้อตัวนี้ ก็ใส่เสื้ออีเจี๊ยบซะ
ทำไมวันนี้มีบอลอะไรเหรอ จะได้
รอดพ้นจากพวกสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้

แต่ฉันอยากรู้จังเลยว่าทำให้ใครใช่ไหม
คนมาหมั่นมากหมั่นมากสวยงามยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มี

ให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยนะ
อัปเดตอาการของน้องแก้มบุ๋มกันบ้างนะคะ

แก้มบุ๋มปรียดานางร้ายหน้าหวานของเรา

เนื่องจากว่าถุงซีสแตกมีเลือดออกในช่องท้อง
โดยมีน้องผู้จัดการส่วนตัวก็โพสต์ภาพ
แล้วก็เขียนข้อความผ่านไอจีของคุณแก้มบุ๋ม

ก็ตอนนี้ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

น่าจะอีกสักสี่ถึงห้าวันถึงจะออกได้

ตอนนี้เนี่ยชีแก้มบุ๋มป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน
จากว่าถุงซีสแตกเลือดออกในช่องท้องเยอะมาก
แต่ได้รับการผ่าตัดนำเลือดออกเป็นที่เรียบร้อย

แต่อาจจะต้องอยู่ในความดูแลใกล้ชิดของหมอ
แล้วก็ห้ามเคลื่อนย้ายตัวเองอย่างน้อยสี่วัน
นางเลยฝากแจ้งว่าอาจจะไม่ได้ตอบข้อความทุกช่องทาง
ถ้าอาการดีขึ้นจะรีบทยอยตอบนะคะ
แฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจ
ไปเป็นกำลังใจให้น้องแก้มบุ๋มกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ

เพราะปกตินี่เขาก็จะมีไลฟ์มีอะไร

เดี๋ยวแฟนอาจจะงงว่าหายไปไหนไง

ซีสแตกเลือดออกในช่องท้องเยอะมาก ในช่อง
การผ่าตัดนำเลือดออกเป็นที่เรียบร้อย

ของพี่มันเป็นจักรจันทร์กับแพนเค้กอะ

คนคุณวิวคนคุณวิวเนี่ยภาพก็ไม่ค่อยจะขึ้นนะ รถเมย์ไม่มีอะ ไม่มีอะมา
ดูมาดูน้องพลอยน้องพลอยน้องพลอยนะฮะ
หัวใจให้กับแฟนคลับมาเป็นระยะนะปูม่าปูม่านะปูม่า
เขาก็แบบว่าเรียนจบชั้นอนุบาลสองใส่หมวกแบบเหมือนรับปริญญาเลย

ส่งรอยยิ้มสดใสลงไอจีแฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมกันเต็มเลย
ปีเตอร์คอปเขาก็บอกว่าวันนี้แพนเตอร์นะจบวุฒิอ้อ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
แรกในชีวิตและอีกชีวิตนะอีกชั้นหนึ่งของชีวิตเสือน้อย

คือมันก็บ่งบอกให้เห็นอย่างหนึ่งนะว่าต่อให้แบบว่าแยกทางกันไปแล้ว
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องกลับมายืนอยู่ตรงจุดเดิมเพื่อลูก นี่นะฮะ
นี่คือพ่อแม่ และความรู้สึกของเด็กเขาจะจำนะวันแบบนี้ ถูก

เพราะว่าอย่างน้อยเราต้องทำให้ลูกเราได้เห็นว่าเออแบบ
ความอบอุ่นมันมีเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่า
มันจะมีสิ่งเป็นเรื่องของพ่อแม่ การขัดแย้งเป็นเรื่องของพ่อแม่

ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดเลิกลากันไปแล้วจำเป็น แบบนี้
อยากให้เป็นแบบนี้นะฮะอยากให้เป็นแบบนี้จริง
เอาละค่ะเจอกันวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และขอบคุณที่แสดงความยินดีกับเหมียวมานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ดอกไม้เอาไปด้วยนะ นางตกเองเลยนะ
ไม่มีคุณผู้ชมส่งมา ไลน์กันเยอะ เยอะ โอเค